เรื่องนี้ร้อนถึงหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สามก็ดี
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะตำรวจที่ทำคดีเนี่ย
เกรงกลัวผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกว่าผมนี่แหละกำกับดูแลสตช.
ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวให้ทำตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ

ขณะที่ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ได้สั่งพนักงานสพช้างเผือก
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบออกหมายเรียกบอล
ซึ่งเป็นแฟนของคุณอุ้มลักษณะมาสอบสวนแล้วค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์สงวนโพไข่
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะกรณีที่มีการติดตามตัวผู้ที่ทำผิด
รุมทำร้ายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสันอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นลูกนายพลเนี่ยนะคะถูกทำร้ายภายในร้านมาลินสกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสบอกว่าล่าสุดวันนี้ค่ะ
ได้ให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
ออกหมายเรียกพยานแวดล้อมนั่นก็คือดารานักแสดงทั้งหมด
ที่อยู่ในร้านคืนวันเกิดเหตุมาสอบสวนมาสอบปากคำในฐานะพยาน
พร้อมกับให้ออกหมายเรียกนายกฤษณะอมิสูรหรือว่าบอล
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของคุณอุ้มลักษณะวัฒนวงศิริมาสอบสวนในฐานะ
ผู้ที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ให้ติดตามหาเซฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดที่ทางร้านบอกว่าเอาไปซ่อมหรือว่าเสีย
มาตรวจสอบเพิ่มเติมฟังเสียงรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราเราเรากำลังจะออกหมายเรียกให้มาพบครับ
เกี่ยวข้องครับ ครับ น่าจะน่าน่าจะ ประมาณกี่คนคะที่จะออกหมายเรียก ก็ก็พยานแวดล้อมในในในในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาราเองกลุ่มของลูกค้าเอง
กลุ่มของพนักงานในร้านเองเราคงต้องเรียกมาสอบสวนปากคำทั้งหมดฮะ
วันนี้ก็ก็เรียกมาประมาณบ่ายสองโมงนะฮะก็น่าจะได้ความคืบหน้ามาบ้าง
คุณผู้ชมคะทางด้านของคุณแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
นางปุญญวัจนาวันคาวิสันอายุ สี่สิบเก้า ปี คุณแม่บอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
หลังจากคุณหมอได้ผ่าตัดจมูกเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่ยังห่วงเรื่องของสายตานะคะซึ่งคุณหมออยู่ระหว่างการดูอาการ
คุณแม่นี่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแบบทั้งน้ำตาเลยค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีเลยก็อยากจะให้นายกฤษณะออกมารับผิดชอบ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะฟังเสียงคุณแม่ดูหน่อยค่ะ
ฉันคนเป็นแม่คุณลองไปถามแม่คุณสิคุณบอล
ว่าถ้าคุณโดนอย่างลูกฉันแล้วแม่คุณได้ยินเสียงลูกร้องให้ขอช่วยอะ
คำที่บอกแม่ครับแม่ครับคุณต้องรับผิดชอบค่ะ
ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณต้องมารับผิดชอบ
มาคุยกับฉัน มาคุยอย่างลูกผู้ชาย

รองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
พร้อมกับนายปรีชาสิรินามปลัดอำเภอเชียงใหม่
หลังได้รับการร้องเรียนว่าโรงแรมดังกล่าวนั้น
ดำเนินกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเจ้าของคือนายกฤษณะอมิตรศูนย์ครับ
จากการตรวจสอบพบมีบริษัทโฮมรีสอร์ทจำกัดเป็นเจ้าของ

และเมื่อตรวจสอบเอกสารพบว่าโรงแรมยังไม่มีใบอนุญาต
และอยู่ระหว่างการยื่นขออนุญาตกับทางเทศบาลช้างเผือก
แต่เปิดให้บริการลูกค้าก่อน
เจ้าหน้าที่จึงจับกลุ่มผู้ดูแล
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ขณะที่วันนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้ด้วยบอกว่าก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏตามขั้นตอนรวมทั้งก็ต้องดูผลวินิจฉัยอาการจาก
เพื่อที่จะเอาผิดตามกฎหมายกับผู้ที่ทำผิดด้วย ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของ
สวนสอบสวนในเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงนะครับดำเนินการยังไงเขาทำยังไงนะครับก็ต้องดำเนินการตามคดีตามกฎหมาย นะครับ ส่วนกรณีที่สถานบันเทิงดังกล่าวเนี่ยนะคะเปิดใกล้กับสถานศึกษานั้นเรื่องนี้ค่ะพลเอก
วิทย์บอกว่าก็ต้องดูรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ว่าได้มีการขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหาร
หรือเปิดเป็นสถานบันเทิง พร้อมกับให้ความมั่นใจด้วยนะคะ
ว่าตำรวจจะทำคดีนี้ ด้วยพยานหลักฐานที่ปรากฏ
เพราะว่าตนเองนี่แหละเป็นผู้ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ